อีกหนึ่งประเพณีที่จะพาไปชมวันนี้เป็นประเพณีโบราณ
เป็นประเพณีเก่าแก่สมัยร้อยปีที่ผ่านมาแล้วคุณ
คือมันคือประเพณีพิธีการทอดผ้าป่ามืดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จัดขึ้นที่ชุมชนมาโป่งจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เขามีประเพณีดีเยอะนะในจังหวัดชนบุรีนะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่อยากนำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันนะคะ
ศูนย์เรียนรู้กองทุนหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
เรือตีสุชินปิยังรองนายกอบตมาโป่งเนี่ยนะคะ
ร่วมกับสมาชิกอบตนะคะจัดพิธีทอดผ้าป่ามืดค่ะ
โดยมีการแห่จากชุมชนถึงวัดมาโป่งเป็นระยะทางประมาณสองกิโลเมตร

โดยมีคณะกลองยาวมีแตรวงมาร่วมขบวนแห่บรรยากาศสนุกสนาน
คื้นเครงกันมากเลยนะคุณดูนะคะแต่ละคนก็ มาก
ใช่ออกมารำกันลำกองยาวกันไปตามขบวนแห่แบบนี้นะคะ
โดยรองนายกอบตมาโป่งเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
มีคนเท่าคนแก่ในตำบลเนี่ยเล่าบอกมาว่า
วิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนกว่าร้อยปีเนี่ยนะคะ
จะมีอาชีพประกอบอาชีพเกษตรกร ส่วนใหญ่เนี่ย ครับ
ไร่นาของเขาจะอยู่ห่างไกลจากบ้านพักจากที่อาศัยมาก
ทำให้ต้องเดินทางไปทำไร่ทำนาตั้งแต่เช้ามืด

ไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วตอนกลางคืนอย่างนี้
ก็ไม่ได้เต็มยดขนาดนี้ไปทำไร่ทำนา
เขาเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด
แล้วก็กว่าจะกลับมาถึงบ้านเนี่ยมันก็พบค่ำแล้ว
ทำให้มันไม่ค่อยได้มีโอกาสทำบุญ
วิถีคนไทยพุทธมากสักเท่าไหร่นะ
คนโบราณในสมัยก่อนจึงมีความคิดว่า
ก็ควรจะมีการรวมตัวกันในช่วงกลางคืนบ้าง
เพื่อที่จะไปทำบุญที่วัดนะคะ
จึงเป็นที่มาของการจัดประเพณีทอดผ้าป่ามืดขึ้นมานั่นเองค่ะ
ษาหารือและเห็นพ้องต้องกันว่า
ควรนำประเพณีอันดีงามนี้มา
นุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดกันต่อไป
จึงมีการจัดงานประเพณีทอดผ้าป่ามืดที่นี่ขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
ให้สืบสารอยู่คู่กับชาวชุมชนมาโป่งสืบไปจ้า
ดีมากเลยนะครับทอดผ้าป่ามืดเนี่ยก็ต้องควรจะต้องทำกันหลายคนมา

เรียบร้อยมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
คือจริงเขาก็อยากจะอนุรักษ์ประเพณีแบบโบราณไว้
อย่างที่บอกแหละสมัยก่อนคนเขาออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด
กลับมาก็ค่ำแล้วไม่มีเวลากลางวันไปเลี้ยงพระเพลใส่บาทอะไรอย่างนี้ไง
ก็เลยจัดรวมตัวกันทีเดียวเลยทอดผ้าป่ากันไปเลย
เดียวกันไปเลยนะเป็นประเพณีดีนะ
เพณีนะมีให้ชมแบบนี้กันเป็นประจำแหละคุณผู้ชมค่ะ